คุณผู้ชมครับในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
ต้องระวังนะครับใครที่อยู่ภาคเหนือภาคอีสาน
ลักษณะร่องฝนจุดสำคัญที่ทำให้เกิดฝนสะสมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือ
จะเริ่มกลับมามีบทบาทนะครับ
ก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปปริมาณฝนภาคเหนือ
อีสานตอนบนจะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ
จุดไหนต้องระวังปัจจัยตอนนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
ลักษณะฝนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะพบว่าส่วนใหญ่นั้น
ก็จะเน้นบริเวณทางตอนกลางประเทศไทยนะครับ

จุดที่เป็นห่อมฝนใหญ่ที่อยู่กลางทะเลนั้น

แต่ว่าในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
ก็จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนหนึ่งกลุ่ม
เป็นกลุ่มฝนที่มีลักษณะเคลื่อนตัว

ก่อตัวเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่เลยทีเดียว

ในช่วงแรกก็จะดูดฝนออกจากเมืองไทยของเราไปค่อนข้างเยอะนะครับ

หลังจากที่พายุนั้นค่อยเคลื่อนตัวเข้าใกล้เมืองไท
มีโอกาสที่จะทำให้ปริมาณฝนนั้นเข้ามา

เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยากันหน่อยนะครับ

สังเกตว่าจุดที่มีสีเหลืองนี้
มีการกระจายตัวออกจากเมืองไทยของเราไปค่อนข้างเยอะนะครับ
ส่วนนี้เป็นกลุ่มฝนที่พูดถึงนะครับ
สังเกตว่าจะค่อยมีการพัฒนาความรุนแรงมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยนะครับ
และมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวมาในบริเวณพื้นที่ใกล้เมืองไทยของเรา
ต่อเนื่องกับอีกหนึ่งกลุ่มฝนที่อยู่ฝั่งพม่านะครับ

ซึ่งก็จะทำให้มีโอกาสเจอฝนตกหนักนะครับในช่วงวันที่สองวันที่สามวันที่สี่
ดังนั้นใครที่อยู่ในพื้นที่ที่ต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติบ่อย
ช่วงนี้ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ